ภัยต่างที่เรามองไม่เห็นนี่แหละก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
เคยได้ยินโรคเมลีออยไหมคะคุณผู้ชม

แต่คุณผู้ชมจะบอกนะว่าคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ในรอบแปดเดือนที่ผ่านมา
มีมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย

แล้วใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงติดได้ยังไงและจะป้องกันได้แบบไหน
ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
โรคเมลีออยค่ะคุณชนะคุณใบตอง
ก็คือโรคที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าโรคไข้ดินนั่นเอง

เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินและน้ำค่ะ
มันสามารถเข้าสู่ร่างกายคนเราได้สามทางก็คือหนึ่ง
ทางบาดแผลในผิวหนังอย่างที่สอง
คือจากการดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไป
สามคือการสูดหายใจเอาฝุ่นเอาดินที่มันมีเชื้อในปนอยู่
เพราะฉะนั้นมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้หมดต้องระวังให้ดี
ถ้าหากว่าเรารับเชื้อมาแล้วเนี่ย หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันจะเริ่มมีอาการเจ็บป่วยนะคะ
อย่างเช่นมีไข้สูงมีฝีที่ผิวหนังระบบทางเดินหายใจผิดปกติ
บางรายอาจจะมีอาการทางระบบประสาทร่วมด้วย
แล้วก็อาจจะติดเชื้อเฉพาะที่หรือติดเชื้อแล้วก็แพร่กระจายไปอวัยวะต่างก็ได้
ความน่ากลัวของมันก็คือว่าอาการของโรคนี้มันจะเหมือนกับเราเป็นไข้ทั่วไป
ทำให้เราวินิจฉัยไม่ถูกค่ะการจะวินิจฉัยโรคนี้ให้ได้เนี่ยก็ต้องไปตรวจเพาะเชื้อที่ห้องแลบเป็นสำคัญเลย
และจะได้ผลเอาไปวินิจฉัยต่อไปอีกทีนึง

เพราะเราไม่รู้ไงเรานึกว่าเป็นไข้หวัดทั่วไปใช่ไหมคะ
สามารถรักษาที่โรงพยาบาลทั่วประเทศแหละ
แต่ว่าผู้ป่วยต้องกินยาให้ครบชุดใช้เวลาประมาณยี่สิบวัน
แปลว่าใช้เวลานานในการรักษา
และที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ
ถ้าใครป่วยแล้วหายแล้วเป็นได้อีกค่ะ
ส่วนใครเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังบ้าง
อย่างแรกเลยคนที่ต้องสัมผัสกับดินกับน้ำโดยตรง
เกษตรกรหรือคนที่ตอนนี้ชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ

รวมไปถึงผู้ที่มีบาดแผลที่เท้า
อาจจะไปย่ำน้ำย่ำโครนช่วงนี้ยิ่งฝนตก
น้ำขังหลายพื้นที่ด้วยก็ต้องระวัดระวัง
รวมถึงคนที่เป็นโรคเบาหวาน
โรคเบาหวานก็อาจจะมีภูมิต้านทานที่บกพร่องนะคะ
อาจจะมีแผลได้ง่ายแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดการลุกลามได้
รวมถึงบุคคลที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง
และคนที่ชอบสูบบุหรี่จัดหรือว่าติดเหล้าด้วยนะ
ส่วนวิธีป้องกันอย่างนี้ละกันบอกไว้หน่อย

คนที่มีบาดแผลต้องหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำ

เพราะเราไม่รู้ในน้ำเนี่ยเชื้ออะไรมีปนกันอยู่บ้างนะคะ
อย่างที่สองคือปรุงอาหารให้สุก
ดื่มน้ำที่สะอาดทุกครั้ง
เลี่ยงการสัมผัสในเรื่องของลมฝุ่น

หรือว่าไปสูดอากาศอะไรที่มันไม่บริสุทธิ์นะคะ
เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานที่ดี
มีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
นำมาฝากกันเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
เมลีออยไข้ดินไม่ค่อยได้ยินกัน
วันนี้เอามาเตือนกันไว้เผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลสุขภาพ
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองได้นะคะ
เรื่องนี้รู้แล้วแชร์กันได้เลยค่ะ
จริงที่สาวมาแชร์คุณแม่มาคอยเตือนคุณลูก ระมัดระวังนะคะลูกเดี๋ยวไม่สบาย คุณก็ฟังแม่บ้าง ครับ